เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่สมุทรสาคร
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ

แล้วสาเหตุเนี่ยก็คือผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาไปห้ามน้องสาวของเขาที่ทะเลาะกับแฟนนม

ใช้มีดแทงเขาจนเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่ห้าตะบนสวนส้ม
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร

หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ

ชื่อนายนารินทรแดงจีนอายุสามสิบสี่ปี
เป็นพนักงานขับรถสำนักงานโครงการฝ่าย
ดำเนินสะดวกของกรมชลประธานนะครับ

มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ชายโครงด้านขวานะฮะ
คือมีดที่แทงเข้าไปเนี่ยทะลุอวัยวะภายในเลยนะครับ
แผลเดียวนะฮะแต่เสียชีวิตเลย นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
นายนารินทรแดงจีนนะครับอายุสามสิบสี่ปี มีมีดทำครัวยาวสามสิบเซนติเมตร
เล่มหนึ่งมีคราบเลือดเปื้อนอยู่เนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ใต้กรงนกแถวแถวบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับส่วนคนก่อเหตุฮะท่านผู้ชมครับ
คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าคือนายสหผลสืบม่วงไทยอายุยี่สิบหกปี
เป็นนุ่มโรงงานอาศัยอยู่หอพักอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านหลังเกิดเหตุ ค่ะ
คือคนนี้นะครับนายสหผลสืบม่วงไทยอายุยี่สิบหกปี
คือเขาอยู่หอพักอยู่เยื้องเยื้องกับบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
คือระยะห่างกันแค่ยี่สิบเมตรอะ อืมเนี่ยค่ะตามแผนผังแผนที่ตรงนี้
แล้วก็เป็นแฟนกับน้องสาวของผู้ตาย อ่านี่ฮะ อยู่หอพักตรงนี้แล้วแฟนเนี่ยอยู่บ้านหลังตรงข้าม ค่ะ
หลังจากก่อเหตุนายสหพลแทงเขาแล้วเนี่ยนะฮะกลับมาที่ห้องพักของตัวเองนะครับ
มาเก็บของเตรียมจะหลบหนีนะฮะแต่คนในหอพักเนี่ยเขาทราบข่าวนะเขาบอกตำรวจ
ตำรวจสพบ้านแพ้วก็มาเจอนะฮะ ก็เลยช่วยกันควบคุมตัวไว้ได้
ญาติของผู้ตายนี่เขามาดักรอหน้าหอพักกันเต็มเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องมากันเอาไว้นะครับเกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรม ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะเพิ่งแทงเขาตายมาแล้วกลับมาที่หอกะว่าจะมาเก็บของหนีนะครับ
สุดท้ายถูกคุมตัวได้นะครับ
ญาติของนายนรินทรผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่านายนรินทรเป็นพี่ชายของแฟนสาวของนายสหผลคนก่อเหตุ
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นายสหพลเดินจากหอพักของตัวเองข้ามถนนมาหาแฟนสาวที่บ้าน
แล้วมีปากเสียงกันนะทะเลาะกันรุนแรงนั่นแหละ
เนื่องจากนายสหพลเนี่ยระแวงว่าแฟนสาวจะไปมีคนอื่นนะ
คือทางครอบครัวฝ่ายหญิงเขาก็อยู่กันที่บ้าน
เขาก็พยายามบอกโอ้ไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดมากอะไรไม่มีอะไรจริง

พ่อของแฟนเนี่ยโมโหนะฮะ
ออกมาห้ามแล้วก็โยนที่ตักขยะใส่บอกคืออย่ามาทะเลาะอะไรกันนักหนา

จนกระทั่งนายนารินทรที่เป็นพี่ชายของแฟนของนายสาผลเนี่ย

แล้วก็กลายเป็นว่ามีปากเสียงทะเลาะกับนายสาผลอย่างรุนแรง
นายสาผลวิ่งกลับไปที่ห้องตัวเองที่หอพักนะครับ
ไปเอามีดมานะฮะเอามีดทำครัวมา
กลับมาถึงที่บ้านเขาเนี่ยแทงเขาเลยครับ
โดยที่ทางผู้ตายเองเขาไม่ทันได้ระวังตัว
โอ้โหมีดเนี่ยแทงเข้าไปในชายโครงด้านขวาทะลุอวัยวะข้างในนะฮะ

วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
หอพักของนายสหพลคนก่อเหตุด้วย

นี่คือวิ่งกลับมาหยิบมีดในห้องตัวเองนะฮะ
ตอนที่ทะเลาะอยู่ที่บ้านแฟนของตัวเองเนี่ย

จากนั้นก็กลับมาที่ห้องนะ

คงกะว่าจะมาเก็บของแล้วจะหนีหรือยังไร

ตำรวจก็มาปิดล้อมอยู่เจรจาอยู่ชั่วโมงกว่า

แล้วก็ถูกคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก ค่ะ
นี่เป็นช่วงที่พยายามมาเจรจาเกลี้ยกล่อมกันนะฮะหลังจากที่ไปแทง
แล้วก็กลับมาตรงนี้นะครับแล้วก็คุมตัวได้เอาตัวออกไป ส่วนวัน
นี้เนี่ยสพบ้านแพ้วคุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับ

นี่คือนายสหพลนะฮะผู้ที่ก่อเหตุแทงเขาเสียชีวิตนะครับ
ไปทำแผนสามจุดด้วยกัน จุดแรกเนี่ยเป็นหน้าบ้านของนายนรินทร์ผู้ตาย
ซึ่งนายสาผลกับทางผู้ตายเนี่ยนะ ทางครอบครัวฝั่งผู้ตายเนี่ย
ส่วนจุดที่สองเป็นหอพัก ของตัวผู้ต้องหาเองอยู่ตรงข้ามบ้านของผู้ตาย
จุดที่วิ่งกลับเข้ามามาหยิบมีด ก่อนจะวิ่งออกไปแล้วไปแทงใส่เขา
จุดที่สามเป็นหน้าบ้านของผู้ตาย นะอันนี้เป็นจุดที่ ทะเลาะกัน
นะฮะ ก็จะทำแผนอยู่สองสามจุดเนี่ยนะฮะ หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จเรียบร้อย
ตอนที่วิ่งมาแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ให้ทำท่าว่าไปแทงเขายังไง
ตอนนั้นเขาไม่รู้ตัวด้วย นายสหพลเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ
ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์ร้อน
ผู้ต้องหานี่พูดไปนี่น้ำตาไหลเลยนะครับบอกว่าอยากกราบขอโทษพ่อกับแม่ของผู้ตาย
ที่สำคัญที่สุดอยากขอโทษแฟนสาว

ที่ตัวเขาเนี่ยทำให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

แต่ผมเคยเห็นครับแต่ผมว่าเขา
เขาก็ปฏิเสธอะครับ สุดท้ายแล้วยังจะฝากขอโทษอะไรครอบครัวเขาบ้างไหม ก็
ขอโทษกับครอบครัวผู้สูญเสียครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมแค่ป้องกันตัวของผม
ผมขอโทษพ่อขอโทษแม่ขอโทษแฟนของพี่เบส
แล้วก็ขอโทษแฟนของผมด้วยครับที่ผมไม่ดีครับ
อ้างว่าเป็นปัญหาสืบเนื่องปมในใจ
หวาดระแวงแฟนสาวของตัวเองจะมีคนอื่น
โอ้โหแต่ว่าพี่ชายเขามาปราม
เขามาห้าม ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายไง ใช่

คือต่อต่อให้คนรักของเราจะไปมีคนอื่นจริงไม่รักเราแล้วเนี่ย

มันไม่ใช่โมโหเดี๋ยวนั้นแล้วแทงตรงนั้น
คือคุณแบบวิ่งไปเอามีดแล้วคือแบบ

ได้คุยกับ น้องสาวของผู้ตายซึ่งก็คือแฟนสาวของคนก่อเหตุ ชื่อว่านางสาวสุดารัตน์นะครับ
ที่ผ่านมาบ้านของเธอกับหอพักของแฟนนุ่มอยู่ใกล้กัน
แฟนนุ่มพักอยู่หอฝั่งตรงข้ามบ้าน
หลังเลิกงานแฟนนุ่มจะมากินข้าวที่บ้านเธอแล้วถึงจะกลับไปที่ห้องพัก
คืนวันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ยแฟนนุ่มพยายามขยันขยอให้เธอไปหาที่ห้อง
แต่เธอเหนื่อยจากการทำงานเธอก็ไม่ไปปฏิเสธ
บอกว่าเออถ้าอยากเจอกันก็มากินข้าวที่บ้านแทนก็แล้วกัน
กลายเป็นว่านายสาผลไม่เข้าใจหาว่าเธอเปลี่ยนไป
หาว่าเธอเนี่ยแอบไปมีคนอื่น ก็เลยทะเลาะกัน
ตามมาที่บ้านแล้วมาทะเลาะกันพ่อก็มาห้ามพี่ชายก็มาห้าม
สุดท้ายเรื่องบานปลายเธอขอยืนยันว่าเธอไม่ได้มีคนอื่น
ตามที่ถูกกล่าวหาแต่เธอทำงานมาเหนื่อยจริงเมื่อวานนี้
ไม่อยากไปเจอใครทั้งนั้นตอนนี้ยังทำอะไรไม่ถูก
เพราะคนตายคือพี่ชายคนก่อเหตุคือแฟนนุ่ม
หนูเหนื่อยหนูวันนั้นโรงงานเขาเปิดโรงงานใหม่
แล้วที่หนูบอกว่าหนูปวดขาหนูจะไม่ไปอะไรอย่างนี้
ก็เลยชวนกันทะเลาะอะไรอย่างนี้แบบเรื่องปกติอยู่แล้วพี่
ก็เลยแบบเขาก็หาว่าหนูมีคนอื่นอะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกว่าไม่มีแม่ก็เลยบอกว่ามันไม่มีหรอก
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกแม่รู้ได้ยังไงเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ยืนยันว่าไม่มี เมื่อกี้เต้ยเขาบอกว่าเขาอยากเขาอยากขอโทษเรา แรกเลยเรา ให้อภัยไหมหรือว่า ค่ะ ค่ะ อันนี้
หนูก็ไม่รู้แล้วแต่ผู้ใหญ่ค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่กล้าตัดสินใจเอง
ว่าเรื่องแบบยังไงอะว่าทางนี้ก็ตายอะหนูก็ไม่รู้ว่าต้องแล้วแต่พ่อกับแม่ค่ะพี่ คือถ้าไปดู เฟซบุ๊ก ของนายส
ผลผู้ต้องหาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับเราดูเฟซของผู้ต้องหาย้อนหลังไปเนี่ย ก็ไม่เคยโพสต์ลักษณะหวาดระแวงหรือว่าหึงหวงหรือระบายอะไรนะล่าสุดเนี่ย
โพสต์ภาพคู่กับแฟนสาว ก็คือน้องสาวของผู้ตายเนี่ยเมื่อเก้าธันวาคม แล้วก็มีข้อความบอก
ตั้งใจรักมาโดยตลอด ส่วนฝั่งแฟนสาวของเขาที่ ค่ะ
เป็นน้องสาวของผู้ตายคือคุณสุดารัฐ
ไม่ค่อยได้โพสต์ภาพหรือว่าข้อความอะไรในเฟซบุ๊กนะครับ
ย้อนหลังไปล่าสุดเลยคือนู่นนะฮะ

เป็นภาพประกัดหลากสีนะ

ตั้งชื่อให้ปลาอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนคุณแม่ของผู้ตายนะครับบอกกับเราว่า
ครอบครัวของแม่เนี่ย
กับฝั่งของนายสหพลคนก่อเหตุ

ก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนนะ ไม่เคยกระทำใคร มีครั้งนะก่อนจะตายบอกรักน้อง แค่คำเดียวอะ คนเดียวคนสุดท้าย ไม่เคยไม่เคยบอกรักน้องแต่ใจนะห่วงน้องรักน้อง
เขาก็เลยป้องกันน้องเขาวันนั้นวันที่เขาเสียน่ะ
ใช่เขาเรียกเขามาบอกเบสมาเฝ้าน้องให้แม่ทีเดี๋ยวเกิดมันทำร้ายน้อง
ก็เลยเข้ามาฝากน้องเขาไว้ พอผื่นเขาก็ออกมาดูแลลูกเขาแหละ
เรียกได้ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะไปหาเรื่อง อ่า
ยังไงก็คุยกันแค่คำเดียวเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก

นายสาผลถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครนะครับ